ทีนี้ก็ผ่านมากว่าสิบวันแล้วนะคะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ลุ้นว่าอะ
น้ำจะลดลงไหมสูบน้ำออกมาจะออกมาได้ยังไงออกมาได้เมื่อไหร่
ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่นะคะเราไปดูบรรยากาศกับคุณอรพันธ์ขันทองคำนะคะ
รายงานสดมาจากที่นั่นนะคะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะภารกิจการช่วยเหลือสิบสามชีวิตทีมหมูป่า
ซึ่งขณะนี้ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนที่สองนั่นก็คือการกู้ภัย
ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เร่งสูบน้ำออกจากถ้ำ
ให้ได้มากที่สุดเพื่อพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาให้ได้วันนี้ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศสดบริเวณโดยรอบพื้นที่การปฏิบัติงานนะคะ
โดยจะพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์อำนวยการร่วมค่ะซึ่งบริเวณที่เห็นอยู่นี้
เป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้ผู้ปกครองรวมไปถึงญาติของทั้งสิบสามชีวิต
ได้พักผ่อนในขณะที่รอทุกคนกลับมานะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศว่า
พ่อแม่ผู้ปกครองอยู่กันอย่างไรอะอันนี้ให้ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไกลไกลนะคะ
จะเห็นว่าขณะนี้ก็กำลังพักผ่อนกันอยู่แล้วก็รอคอยเด็กทั้งสิบสามชีวิตที่จะออกมาในเร็วนี้
ซึ่งด้านในนะคะเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องการให้ผู้ปกครองพ่อแม่แล้วก็ญาติของทั้งสิบสามคนได้พักผ่อน
ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกคนก็อยู่ในอาการปกตินะคะคลายความกังวล
เพราะว่าตอนนี้หลังจากทราบข่าวว่าทุกคนปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของคนไทยทั้งประเทศ
ขณะเดียวกันค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ
ซึ่งจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้
เพื่อรอคอยทั้งสิบสามคนหลังที่ออกมาจากถ้ำได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศด้านในซึ่งค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะคะ
ด้านในที่เห็นอยู่นี่เป็นในส่วนของโรงพยาบาลสนามนะคะซึ่งตอนนี้ก็เปรียบเสมือนโรงพยาบาลขนาดย่อมค่ะ
ภายในก็มีอุปกรณ์ครบครันนะคะจัดเป็นสามเต็นท์แบ่งเป็นสามระดับคือสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง
เพื่อมีการประเมินอาการของทั้งสิบสามชีวิตก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะเดินเข้าออกตลอดเวลา
แล้วก็มีการกั้นพื้นที่ด้านในไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
ซึ่งตลอดทั้งวันก็จะมีแพทย์มีพยาบาลคอยเตรียมความพร้อม
สแตนบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่ความพยายามในการติดต่อสื่อสาร
ตอนนี้ยังไม่เป็นผลนะคะพ่อแม่ก็ยังรอคอยที่จะได้คุยกับทั้งสิบสามชีวิตในเร็วนี้
ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างความพยายามที่จะต่อสายสื่อสารใหม่นะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือความคืบหน้านะคะซึ่งบรรยากาศแบบนี้จะยังคง
ดำเนินการไปเรื่อยจนกว่าทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำได้ค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้
จนกว่าพวกเขาจะกลับบ้านปลอดภัย อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะขอบคุณคุณอรพันธ์นะคะ
เพื่อให้ทั้ง สิบสาม คนสามารถติดต่อสื่อสารกลับมาภายนอกได้ด้วยนะคะ